คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดพิธีสวนสนาม
อำลาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสาม
และข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ ฝนมันตก ลมแรงเหลือเกิน
หนักหนักเลย ใช่ฮะหนักทั้งฝน ตัวจะปลิวอยู่แล้วพี่เบิร์ต
หนักทั้งชุดเลยเพราะชุดโดนน้ำเข้าไปด้วย วันก่อนเพิ่งฟังบิ๊ก
บอกตำรวจต้องอดทนต่อความเจ็บใจอันนี้นั่นแหละครับ
อันนี้อดทนต่อฝนแรงด้วย โอ้โหคุณผู้ชมครับ

และพิธีเชิญทงพิทักษ์สันติราชลงจากยอดเสาครับ
คุณผู้ชมเพื่อเป็นเกียรติแด่ตำรวจที่เกษียณเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ
แล้วก็เทิดเกียรตินะครับให้กับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสามจัดขึ้นที่โรงเรียนนายร้อย
ตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
จริงพิธีเริ่มตั้งแต่เย็นแล้วครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศ
นะครับก็มีการแสดงต่างแต่ระหว่างนั้นฝนมันตก
มันโปรยปลายลงมานี่ครับ นะฮะ
พิธีสวนสนามพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ท่านต้องขึ้นรถตรวจพลสวนสนาม
ฝนก็ ตกครับนะครับท่านยืนอยู่นะฮะ ในด้านประวัติการ ศึกษาท่านจ
ฝนก็ตก ตกลง มาหนัก ขึ้น หนักขึ้นหนักขึ้นลม แรงขึ้นระดับมัธยมศึกษาด้านการบริหาร งาน ป้องกัน

กล่าวอำลาชีวิตราชการเสร็จสิ้น
แล้วขบวนสวนสนามก็เริ่มเคลื่อนขบวนฝนยิ่งเทลงมาเทลงมาครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับแต่ว่าผมฟังมาหลายงานแล้วนะนะครับ
บางงานฝนฝนไม่ตกเขาก็ว่าดีฟ้าเปิด ฟ้าเปิด
ถ้างานไหนฝนตกแบบนี้เขาบอกว่าเหมือนน้ำทิพย์ชะโลมลงมา

ดีทั้งคู่ดีกว่า แล้วแต่มุมมองแล้วแต่มุมมองดีทั้งคู่ครับ แล้วแต่มุมมอง ค่ะ